อีกแค่สองวันก็เลือกตั้งล่วงหน้าแล้ว แล้วก็อีกประมาณสักเก้าวันก็เลือกตั้งจริงสิบสี่พฤษภาคมคุณผู้ชมฮะ ใช่ค่ะ
ครับ น่าติดตามจริงๆกระแสนี้มันจะลากยาวไปขนาดไหน อืม ค่ะ
ไปทีไรตลาดแตกทุกทีแล้วเมื่อวานชาวนนทบุรีครับ เฮ้ย
คอนเสิร์ตเหรอ งานอะไรล่ะก้าวไกล
ปลาใสเหรอ โอ้โห เออ

จริงพี่เบิร์ตพอเห็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันแล้วมันพอจะเดาทางได้แล้วแบบ
เดี๋ยวไปที่ไหนคนก็จะมาเยอะแบบนี้หรือเปล่า

นำมาโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคครับ

แล้วก็คุณพิธาเนี่ยประกาศลั่นเลยนะ
พร้อมเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
บอกว่าเรามาไกลเกินกว่าจะแพ้แล้ว

อันนี้เวทีของก้าวไกล ข้าง ค่ะ
ข้างเนี่ยลานข้างมีเวทีเล็กนี่ฮะของผู้ชายคนนี้
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตก็ใช้มุมหนึ่งของตลาดครับ
มาเปิดเวทีรณรงค์ต้านกัญชาเสรี
หลังปราศัยบนเวทีใหญ่เสร็จเนี่ย
คุณพิธาก็มาป๊ะกับเฮียชู
แล้วเป็นยังไงล่ะคุยอะไรกันไหนลองฟังหน่อย
ไม่เอากัญชาเสรีครับพี่ โอ้โห เอ้ ไม่ไม่ไม่เอากัญชาเสรี ไม่เอากัญชาเสรีสุดโต่งไม่เอากัญชาเสรีสูญญากาศ เอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติด แล้วควบคุมให้ประโยชน์มากกว่าโทษชัดพอไหมครับพี่ ชัดพอไหมครับพี่
คุณพิธาถามคุณชูวิทย์เลยนะสำหรับเรื่องของกัญชาเสรี

ยิ่งใกล้เลือกตั้งเนี่ยการหาเสียงก็ยิ่งเดือดยิ่งเดือดที่กาญจนบุรีครับ
เหตุการณ์นี้คนร้ายเนี่ยขับเก๋งดำมานะ มาปุ๊บสาดกระสุน ค่ะ โอ้โฮ
ใส่บ้านเลขที่เจ็ดสิบตำบลดอนชะเอมอำเภอท่ามะกาครับ

เป็นบ้านของนายสุธินอดีตผู้ใหญ่บ้านครับและเป็นหัวคะแนนของผู้สมัครสอสอพรรคเพื่อไทยฮะ
คุณดูรอยกระสุนสิ โอ้เนี่ยยิงเข้าอะไรเนี่ยเป็นรังกล่อง
อันนี้กลางดึกวันที่สี่พฤษภาที่ผ่านมาครับ
เจ้าของบ้านเชื่อว่า น่าจะเป็นวัยรุ่นที่ไม่พอใจ
นายสุธินอดีตผู้ใหญ่บ้าน
เพราะสองวันก่อนเกิดเหตุเนี่ยสุธินไปต่อว่า
วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งว่าขับรถเสียงดังอืม

ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นการเมืองทิ้งนะ
เพราะอย่างที่บอกคือคุณสุธินเป็นหัวคะแนนของผู้สมัครสอสอในพื้นที่

ซึ่งตำรวจกำลังเร่งไล่ดูกล้องวงจรปิด
เพื่อจะตามคนร้ายมาดำเนินคดีครับ
เอาเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งขออนุญาตพูดนิดนึงก็แล้วกันนะครับ
สำหรับคนที่ กำลังจะไปกาบัตร
ไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งล่วงหน้าหรือว่าเป็นการเลือกตั้งในวันจริงก็ตาม
การเลือกตั้งให้กำลังใจอย่างเดียวไม่ได้
ผมเนี่ยเคยพูดไปแล้วต้องเข้าคูหานะอันนี้ผมหมายถึงทุกพรรคเลยนะให้กำลังใจอย่างเดียวอ่าค่ะ